คุณผู้ชมครับไทยรัฐเจาะประเด็นในช่วงแรกนี้

ปมการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลครับ
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการออกโฉนดที่ดิน
โดยผิดกฎหมายในพื้นที่ทั้งจังหวัดภูเก็ต

มูลค่ารวมแล้วนับหมื่นล้านบาทนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองกระบวนการยุติธรรมนั้น
อยู่ในระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์ทราบ

เป็นการฆาตกรรมอำพราง
หรือเป็นการปลิดชีพตัวเอง
เจาะประเด็นนี้พร้อมกันจากรายงานครับ

น้องชายของนายธวัชชัยอนุกูลลงนามในคำร้อง
ขอให้กระทรวงยุติธรรมตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อที่จริงสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งผูกคอเสียชีวิตภายในห้องควบคุมตัว
หลังการชนสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทำให้เกิดปมสงสัย
การกระทำอัตวินิบาตกรรมด้วยตัวเอง
แต่กลับมีอาการเลือดออกในช่องท้องและตับแตก
เป็นเงื่อนงำที่ญาติคนเดียวของนายธวัชชัย
ต้องการให้สอบสวนหาสาเหตุการตาย
แต่กลับเกิดเหตุสลดขึ้นเช่นนี้
เป็นการตายผิดธรรมชาติเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นการติด การข้องใจ การติดข้องอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะว่ามันเป็นการตายผิดธรรมชาติและอยู่ในหน่วยงานที่ค่อนข้างที่จะ น่าเชื่อถือ แต่ปรากฏว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง ความเคลื่อนไหวในช่วงเช้า
ถูกจับตาไปที่สถานีตำรวจนครบาล

ซึ่งมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ปากคำ
โดยมีพันตำรวจเอกคมศักดิ์สุมันเกษตร
ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดี
และพนักงานอายการร่วมกันสอบสวน
นายชัยนรงค์น้องชายของผู้ตาย
ที่ยืนยันว่านายธวัชชัยไม่มีอาการเครียด
หลังถูกจับและนำตัวมาสอบสวน
ส่วนเสื้อผ้าและถุงเท้าเป็นของใช้ส่วนตัว
ที่นายธวัชชัยสวมใส่มาด้วยเท่านั้น
นอกจากนี้ยังมีแพทย์และพยาบาล

ที่เข้าให้ปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
เกี่ยวกับขั้นตอนในการช่วยเหลือนายธวัชชัย

นำมาประกอบสำนวนคดี
นอกจากการผ่าศพพิสูจน์แล้วนะครับ
ผมก็ได้ บันทึกไว้ว่า
ให้ช่วยดำเนินการ ตรวจสอบหรือสอบสวนเจ้าหน้าที่

ว่า มีความรับผิดชอบมากน้อยเพียงใด
ถึงได้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาครับ

สาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัย

ระดับรองประหลัดกระทรวงและอธิบดี
ซึ่งจะมาเป็นประธานและคณะกรรมการ
รวมถึงผู้เชี่ยวชาญ ห้าถึงหก คน
คาดว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า
นอกเหนือจากการสอบสวนการเสียชีวิตแล้ว
ยังจะมีการดำเนินการเอาผิดทางวินัย
กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุด้วย

ให้ความเป็นธรรมกับคนไม่ได้
ก็มันก็เสียชื่อกระทรวงเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ในวันพรุ่งนี้ตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
จะเชิญแพทย์เวรที่เข้าให้ความช่วยเหลือเป็นคนสุดท้าย

เพื่อเร่งสางปมสงสัยว่าการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
เป็นการกระทำอัตวินิบาตกรรม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน